คุณผู้ชมครับตอนนี้มีเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในตามแนวชายแดนไทยเมียนมา
ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากต้องอกสั่นขวัญแขวนเพราะอะไร

มีการสู้รบกันแล้วล่าสุดเมื่อวานนี้
เครื่องบินรบของฝั่งเมียนมาลุกล้ำเข้ามาในฝั่งของชายแดนของประเทศไทย
รวมทั้งมีกระสุนลูกหลงถูกสาดเข้ามาด้วย
ทำให้ชาวบ้านของไทยเองก็ต้องหาหลุมหลบภัย
ต้องอบพยพออกมาเพื่อความปลอดภัย
มีคำถามว่าการกระทำแบบนี้เป็นการจงใจลุกล้ำอธิปไตยของไทยหรือไม่
ไปหาคำตอบจากรายงานชิ้นนี้ครับ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดคือท่อนปลุกใจตอนหนึ่งในเนื้อเพลงชาติที่คนไทยร้องกันอย่างขึ้นใจโดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปภายหลังเครื่องบินรบของเมียนมามิกสองเก้ารุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าของประเทศไทยพิกัดตำบลวาเล่อำเภอพบพระ
จังหวัดตากเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนเสมือนเป็นควันหลงของสงครามสู้รบ
ยิ่งทำให้คนไทยนึกถึงท่อนนี้ของเพลงชาติไทยมากขึ้น
ชาวไทยที่อาศัยอยู่แนวชายแดนถึงกับต้องอกสั่นขวัญแขวน
เพราะนอกจากเครื่องบินรบของเมียนมาจะบินลุกล้ำเข้ามาแล้ว
รถลาได้รับความเสียหาย
ศึกสงครามของประเทศเพื่อนบ้านทำให้คนไทยต้องเดือดร้อนเสี่ยงตาย
ทุกบ้านต้องสร้างหลุมหลบภัย
บางรายต้องอบพยพออกห่างแนวชายแดนที่ไม่รู้เลยว่าจะมีการประทะกันอีกเมื่อไหร่
ศึกภาคพื้นดินยังพอหลบวิถีกระสุนได้แต่ศึกบนท้องฟ้ายากจะหลบเลี่ยง
การบินล่วงล้ำอธิปไตยทำให้มีการตั้งคำถามตามมามากมายว่า
เป็นการจงใจหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนแล้วว่าได้ประสานไปยังทางการเมียนมาแล้ว
ยอมรับว่าลุกล้ำจริงและได้ขอโทษรัฐบาลไทย
ระบุไม่มีความตั้งใจและไม่ต้องการมีปัญหากับกองทัพไทย
กองทัพของเมียนมาอธิบายว่าเครื่องบินรบของเมียนมา
จำเป็นต้องตีวงเลี้ยวเข้ามาในประเทศไทยเพียงเล็กน้อย
พร้อมขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
สุดท้ายนายกรัฐมนตรีของไทยก็ย้ำแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ในเวลาเพียงสิบนาทีก็ถึงจุดหมาย
กองทัพอากาศไม่ได้ล่าช้ายืนยันปฏิบัติตามขั้นตอนของนักรบไทย
สถานการณ์ซุ่มรบตามแนวชายแดนอำเภอพบพระยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทหารไทยสั่งเสริมกำลังประจำการในพื้นที่
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในการอบพยพ
มีการปิดโรงเรียนและช่วยสร้างหลุมหลบภัย
นอกจากนี้ยังให้การช่วยเหลือผู้ลีภัยสงคราม
กว่าห้ามร้อยคนที่ทะลักเข้ามาในเขตแดนไทย
เสียงปืนเสียงระเบิดจากการปะทะกันของศึกเพื่อนบ้าน
ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน
จากผลพวงของสงครามปราบชนกลุ่มน้อย
ที่เมียนมากำลังเดินหน้าสะสาง
ทำให้คนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างประเทศไทยต้องคอยได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ความปลอดภัยของชาวบ้านเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็ได้แต่หวัง
ขออย่าให้มีเครื่องบินต่างชาติบินข้ามมาตีวงเลี้ยวซ้ำรอยในเขตแดนไทย
แม้จะมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่วันศึกภายนอกจะบานปลายทำให้คนไทยต้องเดือดร้อน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน